มาดูอีกหนึ่งคลิปนะคะตอนนี้คลิปที่ทำเพื่อแกล้งคน
ทำเพื่อเรียกรอยยิ้มเรียกเสียงหัวร้อนมันมีเยอะมาก
มาอีกแล้วเหรอคะ มาอีกแล้วนะคะใน ยูทูบ เผยแพร่คลิปล่าสุดออกมา
เป็นคลิปลักษณะแกล้งคนแล้วก็อยากให้คนมีรอยยิ้ม
ในขณะที่ใช้รถใช้ถนนนี่เป็นวัตถุประสงค์ของเขา
วิธีการของเขาก็คือเอารถเด็กเล่นรถคันเล็กประมาณแค่นี้เอง
ที่เด็กสามสี่ขวบเล่นนะคะที่เด็กสามสี่ขวบเขาขับกันนะคะ
มาขับบนท้องถนนร่วมกับรถทั่วไปมีทั้งรถบัสรถกระบะ
รถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์ต่างนี่นะคะ
คนที่เขาดูแล้วเขาบอกเขาเป็นห่วงไม่ได้ห่วงใครหรอก

แล้วถามว่าคนที่เขาใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นเนี่ย

ไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่เขาก็มีการบีบแต่นะ
อยากให้ดูหน่อยนะคะว่าคลิปนี้เขาเดินทางยังไงค่ะ
Run.
ไปเดี๋ยวโดนชน

เสียงที่เขาเชียร์อยู่เนี่ยคือเสียงคนที่ถ่ายคลิป
เดี๋ยวรถชนรถใหญ่มาก เขาก็ลุ้นกันเขาก็ลุ้นกัน
แล้วมีใส่ซาวด้วยกะจะให้ตื่นเต้น
ไม่ต้องใส่ซาวหรอกค่ะแค่เห็นคุณไปอยู่บนถนนแบบนี้

รถจักรยานยนต์คันนี้นะที่เพิ่งขี่ผ่านมาเขาบีบแตรนะ
ปีนบางคนก็บอกให้หลบข้างทางหลบข้างทาง
คือคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับเขาบอกให้เขาไปอยู่ที่ที่ควรอยู่
เพราะว่าขับแบบนี้คันข้างหลังก็จะไปดีไหมเอ๊ะหรือจะยังไง

ทั้งหมดนี่เกิดขึ้นนะคะจากยูทูบเบอร์ชาวไทยกลุ่มหนึ่ง
เขาขับรถเล่นบนถนนจริง
บางช่วงบางตอนก็ไปติดไฟแดงเหมือนกับเขาเหมือนรถคันอื่นเนี่ยนะคะ
คลิปเขาก็มีการไปหยุดแล้วก็ไปยืนเต้นอยู่ข้างถนน
บางช่วงของคลิปเนี่ยน่ากลัวที่สุดคือมีรถทัวร์มาจ่อหลังมาจ่อหลัง
เขาขับไม่ได้แล้วนะเขาถึงขั้นต้องลุกแล้วก็จูงรถออกไปจากถนนด้วยความเร็วที่สุด
คลิปนี้ความยาวประมาณเจ็ดนาทีเผยแพร่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมา

แต่ทีนี้คลิปแบบนี้แหละคนชอบดู
วันผ่านไปโพสต์ไปเนี่ยสี่แสนเจ็ดหมื่นวิวเข้าไปแล้วนะ
แต่ทีนี้คนที่ดูส่วนใหญ่ก็มาแสดงความคิดเห็นนะคะ
นอกจากจะสร้างความแตกตื่นโกลาหลแล้ว
อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าการเอารถเด็กเล่นไปขับบนถนน
มันอันตรายจริงอันตรายต่อคนอื่นและอันตรายต่อคนที่ขับเอง
บางคนก็บอกว่าไปรบกวนการจราจรของคนอื่น
ควรเล่นให้ห่างจากรถจริงสักหน่อยมันอันตราย
ตอนไม่เกิดเรื่องก็ดีไปถ้าเกิดเรื่องมาก็ช่วยอะไรไม่ได้
บางคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าทำแบบนี้ต้องการแค่ยอดไลค์เหรอ
อยากได้แค่นี้ใช่ไหมอันตรายนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปดูช่องนี้แล้วที่เขาโพสต์เอาไว้
คลิปที่ทำส่วนใหญ่จะเป็นคลิปแกล้งคน
คลิปพาหุ่นไปเที่ยวตอนกลางคืนก็มี
คลิปแกล้งวิ่งไล่ต่อยคนกลางที่สาธารณะก็มี
เป็นคลิปเป็นคลิปที่เอาหุ่นไปเที่ยวด้วยไปเที่ยวตามที่ต่าง
แต่ว่าบางคลิปนะคะมันก็น่ากลัว
อย่างคลิปที่เขาบอกว่าแกล้งวิ่งไล่ต่อยคนกลางที่สาธารณะเนี่ยค่ะ

นี่ค่ะแต่งเป็นนักมวยแล้วก็ไปต่อยเขาใกล้

คืออย่างนี้ยังโอเคอยู่ยังพอได้อยู่
แต่เอารถเด็กเล่นมาขับบนถนนเนี่ยคือไม่ใช่ไง
คือนอกจากเสี่ยงแล้วมันผิดกฎหมายด้วย
ขนาดแค่เราไปดัดแปลงเรื่องของป้ายทะเบียนให้มันกว้างขึ้น
แล้วไม่ได้มีผลต่อความปลอดภัยเลยนะ

พรบจราจรทางบกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ของคุณเนี่ยคือผิดเต็มๆเลยอะค่ะ

อันนี้ผิดนะ ค่ะอย่าทำเลยนะคะเพราะว่าชาวบ้านเองเขาก็เดือดร้อนนะคะ
แล้วก็ที่บอกว่าจะเรียกรอยยิ้มก็ไม่ได้เรียกด้วยไม่ได้ช่วยเลยนะ
บางคนไปด่าขอโทษทีค่ะไปวิจารณ์วิจารณ์